ไปดูกันหน่อยสิว่าจะมีรูปร่างหน้าตาแปลกๆแบบไหนค่ะ

แล้วเกิดรูปร่างแปลกกันหน่อย

คล้ายหางนกยุงรำแพน

มาให้โชคลาภไปกันที่บ้านของคุณประยุทธ์พันธวงศ์
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าทับหนึ่งสามหก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว
เขาล่ำลือกันว่ามีช่อมะม่วงที่ออกช่อแล้วติดกัน
เป็นแผงคล้ายกับหางนกยุงรำแพนที่บริเวณหลังบ้าน
ซึ่งมีช่อมะม่วงที่แปลกออกไปจำนวนหนึ่งช่อ
ที่มีลักษณะคล้ายกับหางนกยูงลำแพน
บริเวณที่เป็นแผงมีจุดสีน้ำตาลติดติดกันเป็นตัวเลข
คุณประยุทธ์จึงได้นำผ้าสามสีพร้อมพวงมาลัย
มากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อ
และหลังจากนั้นได้จุดทูปเสี่ยงทายตัวเลขต่อ
ปรากฏว่าเลขที่ออกมาตรงกับเลขสองตัวท้ายของรถผู้สื่อข่าว

สอง ซึ่งน่าแปลกใจมากเลยล่ะครับ
เมื่อได้เลขแล้วลุงก็จะนำไปเสี่ยงโชคต่อไป
ไปต่อกับต้นไม้ต้นนี้ที่ออกดอกประหลาดหน้าตาแปลก
ทั้งเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านต่างไปส่องเลขหวังรับโชค

ยิ่งถ้าเอาหน้ามาฝั่งนี้ยิ่งเหมือน
เห็นแบบนี้ทูบเทียนผ้าสามสีต้องเข้าแล้ว
นำไปโพสต์ไว้หลังไปเจอต้นไม้ออกดอกประหลาด
พันกับใบคล้ายพญานาค
ทำเอาเจ้าของต้นไม้และเพื่อนบ้านต่างพากันไปดูความแปลกนี้
และยังสงสัยว่านี่คือต้นอะไร บางคนก็ว่าคล้ายต้นพลับพลึงด่าง
ที่ก้านดอกจะยาวออกมาและดอกจะบานที่ปลาย
แต่อันนี้ต่างจากอันอื่นเพราะมีลักษณะโค้งงอพันกัน
จนพากันมองว่าคล้ายพญานาคนั่นเองแต่ก็มีบางคอมเมนต์เข้าไปบอกว่า
นี่คือต้นสอนนารายซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
มุ่งไปที่บ้านเลขที่และการโค้งงอเป็นตัวเลขของก้านดอกที่ออกมา
ต่างตีเป็นเลขต่างกันตามความเชื่อ
ทั้งหมดทั้งมวลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แปลกแต่จริงใช่